คุณผู้ชมครับเทศกาลลอยกระทงแบบนี้แน่นอนนะครับ
ก็ที่ปากคลองตลาดนั้นเป็นแหล่งสำคัญนะครับ
คนก็ไปเลือกซื้อดอกไม้รวมทั้งอุปกรณ์ทำกระทง

ติดตามบริการกันกับคุณมาสุรีกล่อมแก้วครับ
ดอกดาวเรืองคละไซส์ถุงละหนึ่งร้อยดอก
ปีนี้ราคาขายปลีกในปากคลองตลาดช่วงลอยกระทงอยู่ที่

ราคาเพิ่มขึ้นจากปกติเป็นเท่าตัว
ราะความต้องการที่เพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทง และสินค้าขาดแคลนจากน้ำท่วมในพื้นที่นครสวรรค์
และจังหวัดใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่เพาะปลูก
แต่ยังคงมีความต้องการจากประชาชน
ทำให้บางร้านมียอดขายมากกว่าเท่าตัว

จากปกติขายได้ที่ ห้าพัน บาท
ยอดขายก็ขายดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ

คักแล้วขายดีค่ะ ทุกอย่างขายดีหมดเลย
ถึงหนึ่งร้อย จากทั้งน้ำท่วมและสภาพอากาศที่
หนาวทำให้ออกดอกน้อยลง ส่วนทางกับความต้องการที่เพิ่มข
น แต่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้เงินซื้อของเท่าๆกับ
ทุกปีค่ะ แต่จะใช้วิธีในการบริหารเงินให้ซื้อครบทุกอย่าง
สำหรับน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนโกศลภัทรวิทย์กลุ่มนี้
ต้องใช้เงินห้าร้อยบาทเพื่อทำกระทงของห้องส่งประกวด
จึงเลือกใช้วิธีซื้อดอกกล้วยไม้มากที่สุด รองลงมาคือดอกรักและดาวเรือง
ก็จะซื้อของที่แพงมากก็จะซื้อน้อยลงกว่าเดิมใช่
ก็จะซื้อของที่ถูกหน่อยค่ะก็ต้องเลือกของดีๆด้วย
ก็ซื้อเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ อย่างนั้น ปกติมาซื้อที่นี่ทุกปีไหมคะ?
ทุกปีค่ะทุกปีค่ะ คือปริมาณเท่าเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนเป็น ดอกไม้ที่ถูกกว่าใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
ขณะที่ร้านบายสีไทยในย่านปากคลองตลาดกลับเป็นร้านหนึ่งที่ขายสินค้าในช่วงเทศกาลราคาคงที่ค่ะ
เพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่ไม่ใช่ของสด แต่จะเลือกวัสดุทำกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย
เปลือกข้าวโพดที่นอกจากจะเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคแล้ว
ยังช่วยให้ชาวบ้านในหมู่บ้านลานดอกไม้อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร
กว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน ได้มีรายได้ในการเพิ่มมูลค่าของเหลือใช้
เราต้องการที่จะเอาวัสดุธรรมชาตินะคะ วัสดุเหลือใช้
อย่างเช่นเปลือกข้าวโพดเนี่ยนะคะส่วนมากเราก็จะทิ้งไป
แล้วเอามาดัดแปลงไปทำเป็นกระทงเปลือกข้าวโพด
ซึ่งมันจะได้ราคามากกว่า
ทำวัสดุอย่างไม้สโหน่นี่ก็เหมือนกัน

ลูกตามริมรั้ว ปลูกตามป่าไม่มีค่าอะไรเลย
เราเอามาทำเป็นฐานของกระทงซึ่งมันน้ำหนักเบา
แล้วเวลาที่เราลอยไปเนี่ยของมันก็จะไม่ย่อยสลายไม่เน่าไป
มันก็จะลอยไปเรื่อยของแม่น้ำไปเรื่อย
พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมและการใช้จ่ายผู้บริโภค

ว่าจะมีเงินสะพัดอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละสามจากปีที่แล้ว
ประชาชนกว่าร้อยละเก้าสิบสองจุดเก้า วางแผนออกมาลอยกระทง
พอเริ่มมีการปรับตัวเข้าสู่สภาวะปกติ
หลังจบงานพระราชพิธี
แสดงให้เห็นว่าประชาชนพร้อมที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน